คุณผู้ชมคะติดตามความคืบหน้าคดีสังหารโหด
สองสามีภรรยาเศรษฐีตลาดลงเกลือกันนะคะ
คือก่อนหน้านี้ก็มีการเปลี่ยนชุดพนักงานสอบสวน
ล่าสุดทางด้านศาลจังหวัดสะแก้ว
มีการอนุมัติหมายจับผู้ที่ก่อเหตุทั้งหมดสามคน
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าน่าจะได้ตัววันนี้
รวมถึงมีการกระจายกำลังกันติดตามมาดำเนินคดีค่ะ
กรณีฆ่าสองสามีภรรยาเศรษฐีตลาดลงเกลือ
ก็คือนางสาวสายันจันทาแล้วก็สามีคือนายพิพัฒน์ตั้งพงทองหรือว่าเฮียกวง

ทางด้านพลตำรวจโทจิตติรอดบางยางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง
ก่อนหน้านี้มีการสั่งเปลี่ยนชุดพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว
มาเป็นชุดสอบสวนตำรวจภูทรภาคสองแทนเพื่อความโปร่งใส
แล้วก็มีการสั่งปรับเปลี่ยนให้ชุดสืบสวนจังหวัดสะแก้ว
มาร่วมการปฏิบัติงานกับชุดสืบสวนภาคสอง
เป็นความคล่องตัวในการติดตามคนร้าย
แล้วก็ล่าสุดคือสารจังหวัดสาแก้วค่ะได้อนุมัติหมายจับ
ทีมผู้ก่อเหตุฆ่าสองสามีภรรยาแล้วนะคะ

หมายจับมีคนไทย๑คน
คือนายวิชิตอินแก้วหรือว่าโละ
ในข้อหากระทำความผิดร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
และร่วมกันพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ

รวมถึงเป็นคนไทยที่ออกไปและเข้ามาในราชอาณาจักรไทย

ว่าได้หรือน่าจะกระทำความผิดอาญา
ซึ่งมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงเนี่ยนะคะเกิน สาม ปี
อายุความ ยี่สิบ ปี นับไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาค่ะ

ส่วนอีกสองหมายเป็นคนต่างด้าวชาวกัมพูชา
มีนายเกียร์หรือว่านายเจียไม่ทราบนามสกุลหนึ่งคน
อีกคนนึงก็คือนายลุนไม่ทราบนามสกุลเช่นกันนะคะ
ตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการตามประกบตัว
บริเวณตลาดจุดผ่อนปลนบ้านเขาดิน
ตำบลคลองหาดอำเภอคลองหาดจังหวัดสะแก้ว
และเจ้าหน้าที่บอกด้วยนะบอกว่าเดี๋ยวอาจจะได้ตัวผู้ต้องหา
ภายในวันนี้ดังนั้นเดี๋ยวเราต้องรอตามข่าวนี้นะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่เขาก็มีการขยายผล
กล้องวงจรปิดที่จับภาพคนร้ายได้
เนี่ยค่ะ จนไปเจอคนร้ายเนี่ยอยู่ระหว่างการหลบหนีสามคน
แล้วชุดสืบเขาก็ตามประกบตัวจนมีการออกหมายจับนะคะ

ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตั้งเอาไว้ สาม ประเด็น สาม เรื่องนะคะ
คือ หนึ่ง ปมขัดแย้งการเมืองท้องถิ่น
ก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์ในตลาดแล้วก็
เป็นเรื่องของการกู้ยืมเงินค่ะ